ข่าวสารในบ้านเราค่อนข้างจะเงียบในช่วงสงกรานต์นะครับ
แต่ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังทำงานอย่างหนัก
เพื่อให้โคชโตยสามารถทำงานต่อได้ในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
จากกรณีที่สมาคมนั้นแต่งตั้งทางโคชโตยทำงานต่อนะครับ
พร้อมทั้งเตรียมจะผลักดันให้คุมทีมต่อเนื่องในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
แต่ว่ายังติดเงื่อนไขในเรื่องของกฎระเบียบที่ระบุว่า
เรื่องนี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกนะครับว่า
และถ้าหากการอบรมช่วงที่สองในเดือนมิถุนายนโคชโตยสามารถผ่านการฝึก
ให้ได้คุมทีมต่อในศึกบอลโลกอย่างเต็มที่
สำหรับบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียจะมีการจับสลากแบ่งสายในรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ในวันที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ และก็มีโปรแกรมนะครับนัดแรกวันที่ห้ากันยายนต่อไป
ย้ำนะครับโปรแกรมบอลโลกรอบคันเลือกไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ